มาต่อกันที่สาวพิงกี้สาวิกากันบ้างดีกว่านะคะ
พิษโควิดสิบเก้าเข้าไปพักงานยาวไปเลยสองเดือนกว่านะคะ
ตอนนี้เนี่ยเริ่มจะกลับมาถ่ายละครได้แล้ว
แล้วละครของเธอเนี่ยมีเยอะมากมีหลายเรื่องทั้งเรื่องเก่าเรื่องใหม่
รวมไปถึงอีกสามเรื่องใหม่กับอีกหลายช่อง
แต่วิ่งรอกขนาดนี้สาวพิงกี้จะต้องระวังตัวขนาดไหน
เริ่มทำแล้วค่ะก็เริ่มทำตั้งแต่อาทิตย์นี้ก็คือช่วงต้นนะคะ
ก็ทำทุกวันเลยค่ะพี่แจ๊คก็เหมือนกับทุกคนก็รู้เนอะ
ว่ามันก็คงอัดอั้นเหมือนกับต้องรีบทยอยถ่าย
แล้วก็มีเครื่องพ่น ทุกคนในกองก็คือต้องไปต้องคือลงทะเบียน
เช็คอินก่อนออกจากกองก็เช็คเอาท์
โควิดเนี่ยมันเหมือนเป็นอะไรที่ทำให้เราดูแลตัวเองมาก
แล้วก็ค่อนข้างจะต้องดูแลคนอื่นด้วย

ก็เลยค่อนข้างจะต้องรักษาตัวรักษาเนื้อรักษาตัวหน่อย

ส่วนบทแซ่บที่พิงกี้เคยเล่นอย่างล่าสุดค่ะ
ก็มีโปรเจกต์ซีรีส์คลับไฟเดย์กับพี่ชอตสายทิพย์อีก
ดีกรีความร้อนแรงบทตบจูบดราม่าจะออกมาในรูปแบบไหน

อาจจะแบบว่าไม่มีการโดนเนื้อต้องตัวกันมากเท่าไหร่กอดกัน
ก็แบบสวัสดี รักนะอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็อาจจะฝากไว้ด้วยเพราะว่าก็เป็นคาแรคเตอร์แตกต่างกัน
ก็มีทั้งแซ่บไหมก็มีบ้างฝากติดตามด้วยนะคะ
คือจะบอกว่าพิงกี้สาวิกาเป็นอีกหนึ่งคนนะ

เล่นบทไหนอินถึงบทนั้นนะคะ
เล่นให้เกลียดคนก็เกลียดทั้งบ้านทั้งเมืองจริง
ก็เดี๋ยวรอดูว่าปีนี้เราจะได้ดูละครเรื่องไหนของเธอกันนะจ๊ะ